เหมือนเดิมนะเรื่องความรุนแรงไม่สนับสนุนนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่จะให้ดูเนี่ยโอ๊ยเกิดขึ้นในโรงเรียนค่ะ
ยุมหัวรัวตบแล้วเกิดขึ้นกับน้องนักเรียนผู้หญิงปหกกับมห้า
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะตอนที่พี่ปหกตบน้องป.
ห้า ค่ะ
จับหัวมันลงดิเออ ไม่เกี่ยว พี่โบอย่าเพิ่งพี่โบ โมโมอย่าเพิ่งพี่โบ โอ้โห
มันไม่ดีตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็เพื่อนหัวเราะ
แล้วก็มีคนเข้าไปช่วยลุมนี่แหละไม่ดีไม่ดีเลย
โมโมที่ว่าเนี่ยคือพี่ปหกนะ แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาอืม
เป็นโรงเรียนในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
น้องปห้าน่ะนั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็แบบโดนพี่ปหกรุมตบนะคะ
แล้วนักข่าวของเราไปถามแม่ของน้องปห้าที่โดนตบ
แม่บอกว่าแม่แทบใจจะสลายเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในโรงเรียน
โรงเรียนไม่แจ้งคุณแม่สักคำคุณแม่รู้ได้ไงคะ
คุณแม่บอกว่าไปดูในแชทของลูกสาว
ลูกสาวคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนมีการส่งคลิปนี้มาให้
แม่บอกว่าโอ๊ยเมื่อวันที่สิบสามกันยาเนี่ยแม่เห็นคลิปนะ
แม่บอกว่าแม่ไปต่อไม่ถูกเลยนี่เลี้ยงลูกมานะแม่ไม่เคยตีลูกเลย

น้องปห้าบอกนะคะบอกว่าพี่ปหกให้เพื่อนปห้ามาตบ
เพราะว่าพี่ปหกบอกว่าหมั่นไส้หาว่าหนูไปปีนเกลียว

คุณแม่แน่ใจว่าไม่ใช่เรื่องของแบบชู้สาว
หรือว่าห่วงผู้ชายอะไรอย่างนี้ไม่มี
ไม่ค่ะ น่าจะเป็น อืม
ความรู้สึกส่วนตัวของน้องผู้หญิงปหกมากกว่า
อาจจะไม่ชอบน้องอยู่แล้วหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจจะหมั่นไส้อย่างนี้
ก็เลยใช้คำว่าปีนเกียวเล่นไม่ดูรุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ

เห็นคลิปแล้วมันความรู้สึกมันมันโกรธอะ
แล้วทำไมต้องทำกันขนาดเนี้ย
ถ้ามันเป็นเรื่องการตบตีทะเลาะกันแบบเฉยแม่ก็จะไม่ว่าอะไรนะ
แต่อันนี้มันมีการถ่ายคลิปมีการลุมทำร้ายอะไรอย่างนี้

แม่โกรธสิคะบุกไปถึงที่โรงเรียนเลย
แล้วครูบอกว่าเรียกพี่ปหกมาแล้ว
ตอนนี้ผอไม่อยู่เดี๋ยวขอเคลียร์อีกทีนึงวันพุธนี้ได้ไหม
แม่เลยบอกว่าถ้าเกิดไม่ชัดเจนยังไงแม่ก็จะดำเนินคดีนะ
ลูกแม่ทั้งเจ็บทั้งอายอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกด้วยค่ะ